คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ผู้กำกับสพนขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกฟันเข้าที่หัว
แล้วก็อาการสาหัสเลยนะคะที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งก็เลยไปตรวจสอบ
คนที่ถูกฟันหัวเนี่ยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีที่มาที่ไปก็คือเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เขามีแฟน
แฟนผู้หญิงก็คบหากันได้ประมาณสักเดือนนึงแต่ว่าพ่อแฟนสาวเนี่ยไม่ชอบ
เพราะผู้ชายเคยมีลูกมีเมียมาก่อนเคยเตือนว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาว
ครับแต่ก็ไม่ฟังก็ยังคบหากันอยู่วันเกิดเหตุคือพ่อมาดักรอ
พ่อแฟนสาวอะอ่าแล้วก็พอเจอหน้าเอามีดฟันหัวอย่างเงี้ยโอ้โห
ดูสิสองทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะที่โรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพนขามและกู้ภัยไปช่วยเหลือนะคะนายวัญชัยพัฒโทอายุยี่สิบห้าปี
หนุ่มโรงงานคนนี้บาดเจ็บนะคะถูกมีดฟันหัวแผลเนี่ยยาวสิบสามเซน
เห็นกระโหลกอะกู้ภัยบอก กู้ภัยก็รีบทำแผลส่งโรงพยาบาลนะคะ
ณจุดตรงนั้นเนี่ยไม่เจอคู่กรณีนะเห็นแค่รอยเลือด
หยดเป็นทางยาวตั้งแต่หน้าโรงงานไปจนถึงด้านในอะค่ะ ครับ
ผู้บาดเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปเข้ากะดึกที่โรงงานอ่า
แต่พอมาถึงหน้าโรงงานเจอพ่อแฟนสาวยืนอยู่ ใช่ ประมาณสองทุ่มเมื่อคืน
ต้องไปเข้ากะดึก แล้วทำไงสวัสดีอะ แล้วพ่อแฟนยืนอยู่อะ
แล้วแต่พ่อแฟนถือมีดมา ถือมีดมาแล้วมาฟันหัวเลยอะค่ะ โอ้โห
ยังไม่ทันพูดอะยังไม่ทันสวัสดีเลยด้วยมั้ง
ก็วิ่งหนีตายเข้าไปในโรงงานไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ล้มฟุบกู้ภัยก็มาช่วยนะคะวันนี้เนี่ยนายวันชัยอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะแฟนสาววัยยี่สิบสอง
ซึ่งเป็นลูกสาวของคนก่อเหตุก็ไปนั่งเฝ้าดูแลตลอดไม่ห่างเลย

บอกว่าตัวเองกับนายวัญชัยแฟนนุ่มทำงานที่เดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุก็ขับกระบะไปรับมาทำงานพร้อมกัน

นุ่มเดินออกไปหาพ่อตั้งใจว่าจะไปคุย

แฟนนุ่มวิ่งหนีตายเข้าไปในโรงงาน

แฟนสาวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้

ก็รู้แค่ว่าคือพ่อไม่พอใจที่มาคบหากับนายวัญชัย
เพราะว่านายวัญชัยเคยมีลูกมีเมียมาก่อน

ก็อยากคบกันเขาก็ยืนยันว่าจะคบกัน

มาด้วยกันมามารถมารถกระบะ แล้วพ่อก็รออยู่หน้าโรงงาน แล้วทีนี้พี่

ไป แล้ว

พี่เขาก็เดินไป ก็คิด

คือพ่อพ่อ

ห้ามกับคนชายคนนี้ ก็ห้าม
เพราะเพราะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เป็น

แล้วแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาคบกับหนูอะเขามีปัญหากับเมียมาก่อนหน้านั้นแล้ว จ้ะ ก็นานแล้วนะเขาเพราะว่าเขา ต่างคนต่างอยู่กับเมียเขา เขาบอก นานแล้ว
ตัวนายวัญชัยผู้บาดเจ็บก็ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรนะคะ
ตัวฝ่ายหญิงก็ยืนยันว่า

เดี๋ยวถ้าแฟนนุ่มอาการดีขึ้น

เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้
แต่ตัวพ่อของแฟนสาวยังยังไม่ได้ไปพบตำรวจ

แล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่ามันก่อเหตุแบบนี้ก็คือแบบทำร้ายร่างกาย

แต่เรื่องจะคบกันได้ต่อหรือไม่อย่างไร
จะทำให้ว่าที่

เคยมีแฟนมีภรรยาอะไรมาแล้วแล้วเลิกกัน

คุณพ่อคุณเขียนมาสอนของลูกสาวเยอะไหม

เถอะพ่อสี่สิบแล้วค่ะเลิกห่วงเถอะ